ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมขยับมาใกล้ๆหน่อย
ช่วงนี้ราคาสินค้ามีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อย
ไปดูเช็คราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยนะคะ
วันนี้หมูเนื้อแดงขึ้นมาห้าบาทนะคะ
โพกไก่เจ็ดสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมเท่าเดิม
เนื้อแดงวัวเท่าเดิมสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะคะ

หล่ำปลีเขียวแปดบาทต่อกิโลกรัม
กะเพรานะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และกระเทียมไทยแกะกลีบ ห้าสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม